ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่พัทยานะครับ

เฉียวตำรวจอาสาและพุ่งชนจักรยานยนต์แม่ลูก

เพราะว่ารถเก่งคันนี้คนขับรถสีแดงคันนี้นะครับ

ขณะที่เปิดประตูรถของคนขับอยู่เลยนะ

ปรากฏว่าโอ้โหอยู่ผู้หญิงคนนี้
ถอยหลังเหยียบตรงพุ่งคือหนีแหละ
คือประตูก็ฟาดกับตัว

ก็ยังไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นทุกคน

ใช่กระแทกตำรวจอาสาจราจรแรง
กระเด็นไปแบบนี้นะฮะยังไม่พอครับ
คือถนนเส้นนี้ไม่ใช่ถนนโล่งนะคุณ
ถูกก็คือเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยรถก็จอดอยู่เยอะแยะแล้วเนี่ย

ล้มด้วยนะแล้วก็ไม่ได้จอดลงมาดูอะไรเลย
ดูดิเขาล้มฟาดฟุตปาดแบบนี้นะครับ
ขณะที่ตำรวจอาสาจราจรเดินเข้าไปพูดคุยกับ
คนขับรถเก๋งสีแดงเป็นผู้หญิงนะ

เมื่อผู้ขับรถเก๋งสีแดงพยายามขับหลบหนี

ประตูรถที่เปิดอยู่กระแทกตำรวจอาสาจราจร

มีเด็กซ้อนท้ายจนล้มลง
หลายคนบอกว่าเอ๊ะใครก่อเหตุ
และจะจับกลุ่มตัวได้ไหมนะครับ
กระทั่งเมื่อเวลาสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
ตำรวจโรงพักเมืองพัทยา
ได้นำตัวคนขับแล้วนะคุณ ค่ะ
คนขับรถคันนี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ

คือนางสาวเกนเคอร์อายุสามสิบหกปี

ผู้ขับรถเก๋งสีแดงคันนี้ในคลิป

ข้อหาขับรถชนผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
โดยมีนายต้นลึกทะเลตำรวจอาสาจราจร
ที่เห็นในคลิปนี้นะครับ
ที่โดนประตูข้างฟาดเข้าไปนะ

ต้นเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเรื่อง
หญิงชาวจีนคนนี้จอดรถในที่ห้ามจอด

เมื่อพยายามเข้าไปอธิบายกลับถูก

ที่มีเด็กซ้อนมาจนบาดเจ็บซี่โครงหักเลยนะคุณ

ตอนนี้นะฮะต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
โดยบริษัทประกันรถยนต์ของหญิงสาวชาวจีน
ได้เข้ามารับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล
ส่วนค่าเสียหายอื่นรอตกลงกันต่อไปนะฮะ
โอ้โหเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้น